แต่พ่อก็สั่งหนูไปแค่ร่างกาย

และหัวใจของหนูสองคนตลอดไป
ขอให้พ่อไปสู่สุขติค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เวลาสิบปี

ติดลบจากศูนย์

ชีวิตเราล้มลุกคลุกคลานมาตลอด

จนถึงวันสุดท้าย
ที่เขาล้มไม่มีแรงหมด
ผู้ชายคนนี้เขาก็ยัง

เหมือนที่นอนนุ่มไม่ให้พี่เบิร์ดล้มเพื่อเจ็บตัว
เขาก็คือพี่เบิร์ดพี่บอลเชิญยิ้ม พี่ค่อม พี่ตั๊กพี่หนุ่ยพี่แจ๊ด
ซึ่งเขาเป็นครอบครัวของเราที่ช่วยให้เราได้มีชีวิต มีชีวิตที่ดีขึ้นในวันนี้
ถ้าพี่เบิร์ดอยู่เขาก็คง พูดเหมือนกันว่า ขอบคุณขอบคุณทุกทุกท่าน
ขอบคุณทุกๆกำลังกำจัดกำลังใจที่ให้ครอบครัวของเรา ขอบคุณมากค่ะ

มึงเหนื่อยมาต้องนาน มึงสบายได้นิดเดียว อย่างนี้ตายไปไหนวะ
ทุกคนรักมันมากครับ พวกเราศิลปินรักจากใจจริงนะครับ
คนดีๆอย่างนี้หายากครับ ตลกทุกคนดีทุกคนแหละครับ
อยู่ที่นิสัยและจิตใจของทุกคนนะครับ ถ้าทำดีก็ได้ดีพวกเรารักทุกคนแล้วครับ
ขอบคุณครับ
ตั๊กเองนะฮะก็เคยบอกกับพี่โรเบิร์ตว่า เราเนี่ยเป็นมากกว่าเพื่อนร่วมงาน
แต่ว่าเรานั้นคือ ครอบครัวเดียวกันครับผม
และสิ่งหนึ่งที่ผมเคยบอกกับพี่โรเบิร์ตเสมอมาว่า เราจะไม่ทอดทิ้งกัน
และอันนี้ก็คือเรื่องจริงที่เราจะไม่ทอดทิ้งกันไป
พี่โรเบิร์ตจะอยู่ในความทรงจำตลอดไปขอบพระคุณครับ
อ่าก็ คงไม่ต้องบอกอะไรมากนะครับ

แค่ เกิดแก่เจ็บตาย

ขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมไว้อะไรกันในวันนี้ด้วยครับขอบคุณครับ
เขายังอยู่ใช้เงิน ใช้ความสุข
ให้ชื่อเสียงของเขายังไม่คุ้ม
ผมไม่ใช่คนสร้างเขา เขาเก่งด้วยตัวเขาเอง
แต่ผมมีพื้นที่ให้เขา เขาเป็นคนมีความสามารถครับ

เขาบอกว่าคาโตซานเหนียวมาก

ฐานเอกคู่ใจของผม

ไม่เป็นไรครับ
พูดยังไงเขาก็คงไม่กลับมาแล้ว

นั่นคือหัวใจของพี่

พวกเราก็ยังดูแลเหมือนเดิม
ดูแลพี่ตั้งแต่วันแรกยังไงจนถึงวันนี้

พี่จะอยู่กับผมทุกที่
ผมจะไม่ให้พี่เป็นสัมภเวสีที่เร่ร่อน
ที่จะต้องอยู่ติดตัวกับผมตลอดไป
โรเบิร์ตสายควันชาติหน้ามีจริง

ผมไม่ต้องบอกว่าผมรักพี่แค่ไหน